การโควิดปิดเมืองเมืองที่สำคัญเรื่องของการท่องเที่ยวเชียงใหม่ตอนนี้
นักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีเลยนะและคนไปเที่ยวปางช้างน้อย
จากเจ้าของปางช้างเขาได้รับผลกระทบช้างที่อยู่ในปางไงตั้งเจ็ดสิบแปดตัว
เจ้าของปางช้างเขาบอกว่าไม่มีเงินไปซื้ออาหารให้ช้างกินน่ะช้างเนี่ย
ผอมโซแล้วนะคะตอนนี้นะคะอยากได้รับความช่วยเหลืออย่างมากเลย
ปางช้างแม่สาค่ะที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
มีช้างอยู่เจ็ดสิบแปดเชือกตอนนี้โควิดเล่นงานปิดไปเลยชั่วคราวเนี่ยนะคะ
ทางปางช้างแม่สาเขาก็เลยเปิดรับบริจาคสนับสนุนหน่อยค่าเลี้ยงดูช้างเจ็ดสิบแปดเชือก
หลังจากที่ทางปางช้างประกาศเปิดรับบริจาคมีกลุ่มผู้รักสัตว์นำอาหารมามอบให้
เช่นกลุ่มผู้ใจบุญเอาแตงโมมาให้ สามพัน กิโลกรัม
มามอบให้ช้างแล้วก็ตัวแทนบริษัทคุ้มเสือเชียงใหม่ ก็ได้เอากล้วยน้ำว้าจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม
ในโครงการเสือช่วยช้างมามอบให้ด้วยนอกจากนี้นะคะมีผู้ใจบุญ
เอาผักเอาย่าเอาอาหารของช้างมามอบให้โดยมีช้างน้อยเขาก็เตรียมนะเนี่ย
เจ้าช้างตัวนี้ออกมารับอาหารดูภาพบรรยากาศช่วงนี้หน่อย
ค่ะ เราช่วยเหลือซึ่งกันและ
คู่เมืองอะไร ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่ด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ
และตอนนี้ปางช้างแม่สาเองเขามีการปรับตัวนะคะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาจุดนั้นเขาเปิดขายน้ำเปิดขายอาหาร
อาหารกับน้ำไม่ได้หมายความว่าซื้อแล้วเอาไปให้ช้างกินนะคะ
หมายถึงให้คุณกินนั่นแหละเอากลับบ้านไปกินเนี่ยนะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยจะตกใจเอ๊ะมาเปิดกิจการตอนนี้ทำไมเนี่ยนะคะ
เขาไม่ได้ทำแบบนั้นคือเอาไปให้คุณกินนั่นแหละนะคะ
รายได้เอามาจุนเจือควานช้างและพนักงานค่ะ